กลับมานะคะในข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงนี้

ก็เลยเลื่อนประชุมคอรมอลมาเป็นวันนี้
นายกก็ก่อนที่จะเข้าร่วมประชุม
นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไปดูบูธกิจกรรมทั้งกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจ
ลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติก
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าช่วงลอยกระทง
ให้ใช้หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงเป็นการลดปริมาณขยะ
ทีนี้นายกก็ไปร่วมกิจกรรมการประชาสัมพันธ์
การจัดงานกาชาติประจำปีนี้ค่ะ
ได้บริจาคเงินสมทบทุนสภากาชาติไทย
แล้วก็มีอาจารย์คาทาชินบัญชรนักโหรศาสตร์ชื่อดังเนี่ย
คือมามอบเหรียญเป็นเหรียญหานุมาน
อุ้มดวงจากวัดบางกระพร้อม
ที่จังหวัดสมุทรสงครามให้กับนายก

ใช่แล้วนายกก็ถามไงว่าเอ๊ะจะต้องเหนื่อยเหมือนฮานุมานไหมเนี่ย

ไม่ใช่ไม่เหนื่อยครับท่านไม่เหนื่อยครับท่าน
แต่มันมีความหมายหมายถึงในการดูแล

นายกก็เลยบอกว่างั้นก็ขอให้เป็นการอุ้มดวงประเทศชาติ
และเราทุกคนก็ต้องช่วยกันดูแลประเทศชาตินั่นแหละนะครับ

ก็ยังอยากจะรู้เรื่องของดวงใน
แล้วก็ดวงประเทศปีหกสาม ว่ายังไงบ้าง ค่ะ
อาจารย์คาทาบอกว่านายกดวงเห็งนะปีนี้
ส่วนปีหน้าอาจจะชงมีเรื่องต้องระวังสุขภาพ
แต่หากพ้นมิถุนายนกันยายนปีหน้าไปได้อยู่ยาว
ฟังเสียงอาจารย์คาทาพูดถึงนายกดีกว่าฮะ
ปีหน้าเนี่ยเป็นปีประทะชนท่าน
ถ้าผ่านในช่วงเดือน มิถุนายน
ไปจนถึงเดือนกันยาซึ่งเป็นเดือนปะทะชนได้เนี่ย
ก็ท่านอยู่ยาวแน่นอนต้องเอาใจช่วย
เพราะนายกถามอาจารย์คาทาดูดวงเมืองด้วยหรือเปล่า
อาจารย์คาทาก็เลยดูดวงให้แบบนี้นะครับ